คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูกันต่อกับอีกกรณีหนึ่งนะคะ
เกิดขึ้นกลางบ่อน้ำกลางเมืองจันทบุรีเลย
คือมีชาวบ้านเขาไปวางรอบดักปลาตอนเช้า
แล้วตอนเย็นเขาไปเก็บรอบปรากฏว่าก็เห็นว่า
เหมือนกับมีตุ๊กตาลอยอยู่ในบ่อน้ำ
พอลองเรียกคนมาดู เอาไม้เขี่ยดู อืม
ทีนี้ก็คาดการณ์ว่าศพนี้ไม่รู้ว่ามีการฆ่าจากที่อื่นก่อน
แล้วเอามาทิ้งน้ำตรงนี้เพื่ออำพางคดี
หรือเด็กเล่นแล้วจมน้ำเสียชีวิตตอนนี้ยังตรวจสอบอยู่นะคะ
เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นผู้ปกครองของเด็ก
เหตุการณ์นี้ค่ะได้รับแจ้งช่วงเย็นค่ำเมื่อวานนี้
โดยตำรวจโรงพักเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยแพทย์เวร
โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีแล้วก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
ก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุว่ามีเด็กจมน้ำเสียชีวิต
แล้วก็ลอยติดริมสะน้ำอยู่ในซอยตากศิลป์ซอยห้าทับสอง
ที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ
จุดตรงนี้เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่นะคะเนื้อที่หลายไร่
แล้วพอเจ้าหน้าที่ไปถึงไปเจอร่างของน้องผู้หญิงอายุสักสองขวบ
ลอยติดอยู่ที่ก่อย่าที่อยู่ริมสระน้ำค่ะ
สภาพศพเนี่ยคือคว่ำหน้าสวมกางเกงขายาวไม่สวมเสื้อนะคะ
พอนำศพขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ตรวจสอบตามร่างกายต่าง
พบบาดแผลค่ะไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
สภาพศพเริ่มแข็งเกร็งแล้วนะคะ
แล้วก็ที่บริเวณข้างลำตัวแล้วก็แผ่นหลัง
ก็มีรอยเหมือนกับแดดเผาเป็นบางจุด
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง
ทีนี้ก็ต้องไปสอบปากคำชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ค่ะ
ก็คือนายเปรมชัยพรเป็นคนงานชาวลาวนะคะ
เป็นคนแรกที่มาพบศพก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกเนี่ย
ตอนเช้าก็มาวางรอบดักปลาปกติ
พอตอนเย็นนายเปรมมาพร้อมกับภรรยา
ก็จะมาเก็บรอบดักปลา ปรากฏว่าเห็นเหมือนกับตุ๊กตาครับ
ตุ๊กตาเด็กลอยอยู่ที่ในน้ำตอนนั้นไม่แน่ใจ
เลยเอาไม้ไปเขียดูปรากฏว่าอุ๊ยมันไม่ใช่ตุ๊กตานี่
คือศพเด็กก็เลยรีบบอกชาวบ้านแล้วก็รีบแจ้งตำรวจด้วยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ได้ส่งศพของเด็กหญิง
ไปที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
เพื่อให้แพทย์ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็จะไปสอบถามกับทางผู้ใหญ่บ้าน
ไปสอบถามกับกำนันชาวบ้านในพื้นที่
รวมถึงพวกที่พักคนงานแถวนั้นนะคะ
ว่ามีผู้ปกครองมีญาติแจ้งเด็กหายในพื้นที่ตรงนี้ไหม
รวมถึงจะฝากประชาสัมพันธ์ด้วยว่าใครมีเบาะแส
หรือว่ารู้จักญาติของเด็กก็ให้แจ้ง
ให้ญาติและผู้ปกครองของเด็กไปพบตำรวจ
เพื่อที่จะได้สืบสวนคลี่คลายคดีนี้ต่อไป
รวมถึงจะไปติดตามกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างด้วยนะคะ